ไม่ต้องหากันแล้วค่ะสำหรับเจ้าของสวนมะลิที่นครปฐมนะคะ ถูกไปเลย
นี่คือนายโยธินคุ้มใหญ่โตอายุ สี่สิบสอง ปีนะคะ เป็นเจ้าของสวนมะลิ
ไปกราบไหว้หลวงพ่อสมหวัง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดกลางบางพระในอำเภอนครชัยศรีค่ะ
เขาถูกรางวัลใหญ่ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามสี่ศูนย์ สามแปดแปด
งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมานี่แหละซื้อสองใบก็ถูกสองใบได้ไปสิบสองล้านนะคะ
นายโยธินเล่าบอกว่าเขาทำสวนมะลิอยู่ในตำบลบางพระไม่ไกลจากวัดนี้แหละ
สามเดือนก่อนมาไหว้ขอโชคลาภจากหลวงพ่อสมหวังขออย่างเดียวเลย ครับ
ขอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วจะมาแก้บนหัวหมูล้านละร้อยหัวไปเลย
หลังจากที่บนเมื่อสามเดือนก่อนครับซื้อทุกงวดอืม
ซื้อลอตเตอรี่มันทุกงวดเลยค่ะจนกระทั่งมาสมหวังเอาเนี่ย
งวดที่ผ่านมา สิบหก กันยายนนี่เองนะคะ
ลอตเตอรี่ซื้อมาจากที่วัดหลวงพ่อสมหวัง เพราะผมซื้อทุกงวดซื้อประจำ
จะมาซื้อประจำแล้ววันนั้น ยังไงไม่รู้ครับ
แม่ค้าโทรตามให้มาซื้อหวยผมก็มาซื้อแล้วก็มาได้เลขอันนี้ครับ
หนุ่มดวงเฮงรายนี้บอกด้วยนะคะเดี๋ยวสามตุลาคมนี้จะนำหัวหมู หนึ่งพันสองร้อย หัว
มาแก้บนตามที่ขอไว้แล้วก็บอกด้วยค่ะว่าเงินรางวัลสิบสองล้านบาทเนี่ย
เก็บเอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกหลานเดินสายทำบุญ
ยืนยันว่าจะไม่เลิกอาชีพทำสวนมะลิ
เพราะเป็นอาชีพสุจริตที่รักมาก

เมื่อไหร่คุณอรัชพรจะได้อ่านข่าว
คุณสืบสกุลพันธ์ดีถูกหวยสามสิบล้านบ้าง
ค่ะ คุณต้องไปนครปฐมไหม แต่คุณต้องซื้อทุกงวด สาม เดือนนะ คุณพร้อมจะเจ็บหรือยัง ไปทำบุญเยอะ ค่ะ